คุณผู้ชมฮะข่าวใหญ่ที่เราต้องตามกันต่อนะครับ
กรณีที่เป็นข่าวข้ามปีนะ

ไม่ต้องย้ายไปยังพื้นที่อะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับก็ตำรวจยังทำงานอย่างหนักนะครับในการเรียกพยานเนี่ยมาสอบปากคำ และพยานคนสำคัญในคดีที่ตำรวจไปบุกจับนายรัศดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรณีเรียกรับสินบน ค่ะ

นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรผู้มนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ตั้งแต่เช้าแล้วครับเข้าให้ปากคำกับตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบบกปปปเนี่ยนะครับ
โดยนายชัยวัดเปิดเผยก่อนเข้าให้ปากคำ
บอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้เข้าให้ปากคำต่อคณะกรรมการของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปแล้ว
พร้อมกับยื่นเอกสารเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางมาพบตำรวจบกปปปนะครับ
โดยคดีนี้ทางตำรวจนะฮะกับเจ้าหน้าที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.
ได้เข้าไปตรวจค้นและมีการถ่ายคลิปหลักฐานเอาไว้ทั้งหมด
ซึ่งน่าจะมีกล้องประมาณสี่ตัวและกล้องทุกตัวได้ถ่ายหลักฐานไว้อย่างละเอียด
อีกทั้งปปได้มีการปล่อยคลิปออกมาให้ประชาชนได้รับรู้
จึงทำให้มั่นใจว่าทางเจ้าหน้าที่จะทำงานอย่างสุจริต
และหากคิดจะปิดบังหรือช่วยเหลือคงไม่มีการปล่อยคลิปหลุดเหล่านั้นออกมา

รวมทั้งยืนยันว่า ไม่ได้มีการกันแกล้งอธิบดีแต่อย่างใด
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นหลักฐานเป็นข้อมูลต่างเป็นความจริง

ฝั่งนายชัยวัดเขาเรียกว่าอะไรนะ พร้อมสู้เต็มที่นะครับ ค่ะ
มันไม่มีการสร้างกันแกล้งเลยแต่ประเด็นประเด็นนั้นไม่มีแน่นอน
เพราะว่าเราได้พูดคุยก่อนว่าขออย่าให้เก็บแบบนี้

เพราะว่าการทำงานของเจ้าที่ของรัฐเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าที่อุทยานเนี่ย
ชีวิตเขาก็ลำบากอยู่แล้ว การเดินป่าการลาดตระเวนการทำงาน
การปกป้องป่าเนี่ยมันมันมันแทบจะไม่มีไม่มีความสุขเหมือนกับชีวิต หน่วยงานอื่น
แล้วยังไม่ต้องไป กระเบียดเกษียณหรือว่าไปเรียกรับในส่วนต่างเนี่ย
ผมว่ามันไม่ชอบเพราะฉะนั้น วันที่เกิดเหตุวันที่
มันก็เลยเห็นจากในภาพที่เกิดขึ้น
เออนะครับก็เป็นพยานบุคคลคนหนึ่งที่สำคัญเลยในคดีนะฮะ
ที่เข้าให้ปากคำเพราะว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เรียกพยานหลายปาก
เข้าให้ปากคำเพื่อขยายผลในกรณีของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วนะครับ